ที่ชนบุรีค่ะมีหนุ่มสาวนะคะเป็นแฟนกัน
เขาบอกเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วอยู่เนี่ยถูกคนร้ายดักทำร้าย
เอาไม้ฟาดเข้ามาที่ตัวผู้ชายเป็นคนขี่
แล้วก็แฟนสาวเป็นคนซ้อนได้รับบาดเจ็บกันไปทั้งคู่นะคะ
เรื่องนี้ตำรวจลงมาตรวจสอบแล้วแต่ตำรวจบอกว่า
มันมีพิรุษให้การไม่ตรงกัน
ก็เลยยังไม่ปักใจเชื่อว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมีคนร้ายจริงหรือเปล่า
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อนะคะ
สองแฟนนุ่มที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ
ที่บอกว่าโดนคนร้ายทำร้ายนะเขาเดินมานั่งอยู่หน้าร้าน
ผู้หญิงเนี่ยใช้มือจับที่แขนตลอดเวลาแล้วก็มีเลือดไหลที่ใบหน้าด้วยนะคะ
แล้วก็เขาโทรแจ้งตำรวจบอกเขาโดนคนร้ายทำร้ายแล้วก็ขโมยมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
เหตุเกิดบนถนนเส้นหนองตำลึงบ้านเก่าหน้าร้านสะดวกซื้อริมถนนเมื่อคืนวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพดอนหัวล่อก็รับทราบเรื่องแล้วแล้วก็เรียกตัวนายวิโรธให้พาไปชี้จุดที่โดนทำร้าย
แล้วก็ถูกชิงมอเตอร์ไซค์ไปเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
มาจากบ้านอำเภอกเกาะจันทร์จะไปเที่ยวตลาดนัดนินจาหรือว่าตลาดมืดในตัวเมืองชนบุรีค่ะ
ก็ขี่มาเรื่อยตามปกติพอถึงจุดเกิดเหตุเป็นห้างสรรพสินค้า
ตั้งใจจะแวะซื้อน้ำดื่ม แต่เบรกไม่ทันค่ะ ครับ
ขี่เลยร้านไปก็เลยอ้าวกลับรถทีนี้ระหว่างกลับรถเนี่ย
มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนเนี่ยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาขนาดข้าง
แล้วคนซ้อนก็เอาไม้ฟาดมาที่แขนของเขา
แล้วก็ไปโดนแขนของแฟนสาวจนแขนหักเลย
จากนั้นเขาก็ล้มลงไปใช่ไหมคะ
วิ่งหนีทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้ที่เกิดเหตุ
วิ่งหนีไปหน้าร้านสะดวกซื้อ
คนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายที่ตีเขาเนี่ย
ก็ลงมาคว้ามอเตอร์ไซค์ของเขาแล้วก็ขี่หลบหนีไปเลย

พันธุ์ตำรวจเอกอนุการธรรมวิจารณ์ผู้กำกับการสพดอนหัวล่อบอกว่า

ฟังจากคำให้การของนายวิโรธแล้วมันแปลก
เพราะว่านายวิโรธบอกว่าขี่มาจากอำเภอกเกาะจันทร์ใช่ไหมคะ

เลี้ยวขวามาถนนหนองตำลึงบ้านเก่า

ตอนที่เกิดเหตุเลยใหม่เลยเนี่ยนะคะ

คนร้ายตีเขาก่อนแล้วก็ไปตีแฟนอีกที

แต่อีกวันหนึ่งที่ให้ไปชี้ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าคนร้ายตีครั้งเดียว
แต่โดนสองคนเอ๊ะมันดูสับสนนะ
มันดูให้การไม่ตรงกันครั้งแรกกับครั้งที่สองอ่า
ลองไปฟังเสียงนายวิโรธให้การกับตำรวจหน่อยค่ะ เขาตามเรามาหรือว่าไง

เขาขี่รถอะไรมาครับ มากี่คนไม่รู้ ไอ้มอไซค์อะแหละ แรกมาสองคน
อีกคนนึงจอดปุ๊บมันก็เอาไม้มาเลย ไม่รู้ไม้มาไงตี ตีพี่ก่อนเลย
ครับพี่ ผมอะนะ ผมก็โดดออก เราเราล้มไหม ครับ
แล้วไปโดนแฟนหรือว่าไงครับ อ๋อ แล้วมันก็ตีแฟนผมอีก
แล้วมันเอารถเราไปเลยครับพอรถล้มปุ๊บผมก็ต้องออกห่างแล้วครับ
มีไม้อะครับมันก็ขับรถไปเลย

อย่างนี้ ใช่ไหมตีกี่ครั้ง ไม่แสดงว่าเขาตีครั้งเดียว อันนี้ผมว่าครั้งเดียวครับผม ครับ
คือหากของเราไปหน่อยนึงแต่ไปถูกหลักของของแฟนเราใช่ไหม
สองครั้งก็บอกไม่เหมือนกันครั้งแรกบอกตีผม
ผมก็กระโดดออกแล้วก็ตีแฟนผมอีกทีนึง
นั่นคือตอนเกิดเหตุที่โทรแจ้งตำรวจและตำรวจมา
แต่พอเช้าอีกวันนึงให้มาชี้จุดบอกตีครั้งเดียวฉลบเข้าไป
แล้วก็ไปโดนแฟนเขาจังจังอืมซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
เดี๋ยวต้องสอบสวนสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งเพราะว่าตรวจสอบประวัตินายวิโรธแล้วเนี่ย
เคยต้องโทษจำคุกคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่สพเมืองชนบุรีด้วย
ก็ต้องตรวจสอบกันอย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะว่าคนร้ายมีอยู่จริงไหม
และเป็นใครอย่างไรค่ะ เอาเป็นว่าจักรยานยนต์ถูกชิงเอาไป
แล้วก็บาดเจ็บทั้งสองคน นะครับ ใช่ค่ะ